เพราะว่าคุณพี่เจ้าหน้าที่ที่อาสาเรื่องงูนะฮะ
ฟักไข่งูอยู่ดีปรากฏว่ามีงูตัวหนึ่งไข่ฟองหนึ่ง

ออกมาสองหัวแต่ไม่กี่นาทีมันก็ตาย
กำลังจะถามว่า มันอยู่ไหม เออมันตายมันตาย

เรื่องของเรื่องคือเมื่อสักไม่กี่วันก่อนเนี่ย
เขาไปเจอไปเจอแม่มันแล้วก็จับแม่มันแล้วไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แต่ว่าไข่เนี่ยก็ถือว่าเอามาอนุบาล

มีฟองนี้ฟองเดียวที่มีความประหลาดเกิดขึ้น

และนี่คือลูกงูเหลือมออกจากไข่ยาวเท่ากับไม้บรรทัดแล้วอะ
มันใหญ่จริงฮะมันเป็นสายพันธุ์ที่มีความใหญ่โตมาก
ออกจากไข่มีความยาวสิบสองฟุตแล้วนะฮะ

เท่ากับสามสิบเซนติเมตรแต่ออกมาได้ไม่กี่วินาที
นิ่งแปลว่าอะไรฮะมันตายแล้ว
ส่วนเพื่อนหรือญาติมันอีกสิบสองฟอง

อีกสิบสองฟองปลอดภัยดีครับ
จากนั้นก็จะมีการอนุบาลแล้วก็จะไปปล่อย

ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอีกสิบสองตัว
ที่รอดชีวิตออกมาได้ฮะ
นี่มาจากเฟซบุ๊กตะอันนะฮะ